เจ้าของห้องเช่าในอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์บอกว่า

เคยเห็นแต่ในข่าวว่าคนที่มาเช่าห้องเนี่ย
สร้างความสกปรกรกรุงรังแล้วก็ทิ้งห้องไปเนี่ยนะคะ

ดูข่าวไม่เคยทักนะแต่ทำไมของเข้าตัว

ใช่ค่ะนี่คือสภาพห้องเช่า
คุณดูสิเขาบอกว่าโอ้โหมีขยะเต็มไปหมดเลย
ขออภัยคุณผู้ชมมีผ้านามัยที่ใช้แล้ว

มีถุงยางอนามัยที่ใช้แล้วทิ้งอยู่เกลื่อนห้องอีก
คือคนที่เป็นเจ้าของห้องเช่าเขาบอกว่า
น้องเนี่ยเจ้าของเจ้าของที่ที่มาเช่าห้องเนี่ย
หายตัวไปสองเดือนแล้วก็เลยตัดสินใจ
เอากุญแจสำรองไขเข้าไปแล้วเปิดเข้าไป
สภาพเป็นแบบนี้ผ่านค่ะ
สิ่งที่ตลบกลับหน้าเข้ามาคือกลิ่น

ต้องระดมห้าสอมาทำความสะอาดเลยนะคะ
เจ้าของห้องเนี่ยนะคะเขาก็เลยถ่ายภาพนี้
แล้วก็โพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดีย
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
หอพักนี้ชื่อว่าหอพักเทียรดาฮิวค่ะ
ไปเจอกับเจ้าของหอพักชื่อว่าคุณธิดานะคะ
คุณธิดาพานักข่าวขึ้นไป
นักข่าวเนี่ยอยากไปพิสูจน์ว่ามันเป็นแบบที่เขาโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดียไหม
คุณธิดาก็ขออภัยมาบอกว่าเพราะว่าทิ้งไว้แบบนั้นไม่ได้จริงค่ะ
ต้องทำความสะอาดเก็บกวาดขยะเนี่ยได้ประมาณสิบถุง
ล้างทำความสะอาดเอาน้ำยาฆ่าเชื้อโรคเนี่ยแล้วก็ถูไปทั้งหมดเลย
ก็ต้องล้างเปิดหน้าต่างระบายอากาศเรียบร้อย
สรุปตอนที่นักข่าวไปถึงเนี่ยสภาพด้านซ้ายสะอาดแล้วพร้อมให้เช่าต่อนะคะ
เจ้าของห้องเช่าบอกว่าคนที่มาเช่าเนี่ยเช่าอยู่สองปีรู้ชื่อเล่น
ชื่อว่าน้องแป้งไม่เคยค้างค่าเช่าค่าเช่าเนี่ยจ่ายมาตลอด
กระทั่งเดือนพฤศจิกายนเริ่มค้างค่าเช่าแล้วนะคะ
ตัวเองก็ ติดตามทวงถามมาตลอด
ล่าสุดวันที่ห้ากุมภาพันธ์ค่ะเห็นน้องแป้งเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากหอพัก
โทรศัพท์ตามไปก็ไม่รับสายสิบวันผ่านไปตัดสินใจค่ะ
เอากุญแจสำรองเปิดตกใจสภาพห้องเละเทะค่ะ
ทุกคนที่ทำหอพักก็ต้องเจอปัญหาแบบนี้อยู่แล้ว
ทุกคนต้องมีคำถามในใจว่าเขาทำไมเป็นแบบนี้
เขากินอยู่ยังไงคะ เขาบอกนะคะ
กลัวว่าน้องแป้งผู้เช่าเนี่ยหายไปไหนเป็นผู้หญิงคนเดียวจะไปอยู่ที่ไหน
และน้องแป้งป่วยหรือเปล่าเนี่ยนะคะเขาก็เป็นห่วงนะคะอย่างไรก็ตามนะคะบอก
เจ้าของห้องเช่าใจดีมากบอกว่าติดต่อกลับมาก็ได้
ถ้าอยากให้ช่วยเหลืออะไรอะโอ้โหดีใจนะคะ